กันมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ
ว่าก็เพื่อต้องการที่จะถวายให้เป็นศิลปะ
ประจำรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยมาโดยตลอด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่สุดตั้งแต่ผมเด็ก ผมรู้จักพระเจ้าอยู่หัว ผมรัก แล้วผมก็มีโอกาสอย่างที่ผมฝัน
ใต้พระบาทท่าน ทำงาน ผมไม่ได้ทำงานพระมหาชนกอย่างเดียว
ผมทำเหรียญ เมื่อท่าน ประชวรครั้งแรก

คือ ทุกอย่าง

ผมอยากทำให้มันยิ่งใหญ่ที่สุด
ให้คนทั้งโลกรู้จักงานศิลปะ
ของยุคสมัยของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่

ที่ท่านเมตตาต่อประชาชนทั้งประเทศ

เอ่อล้นอาบแก้มอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์

และผู้สร้างศิลปะวัดร่องขุ่น

เมื่อเล่าถึงความทรงจำสมัยเคยถวายงาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญอันยิ่งใหญ่
ให้อาจารย์เฉลิมชัยเพียรฝึกฝนฝีมือการวาดภาพมาตั้งแต่ยังเด็ก

โอกาสเข้าเฝ้าและถวายงาน
นับเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างสรรค์ศิลปะสมัยใหม่
ด้วยความตั้งใจไม่ซ้ำใคร

พระเจ้าอยู่หัวถวายงาน บอกกับผมว่า

พระเจ้าอยู่หัวได้เคยรับสั่งว่า งานศิลปะประจำ
รัชกาลของพระองค์ไม่มีผมนั้นตั้งใจเลย
ตอนนั้นผมตั้งใจเลยว่าผมจะทำถวายงาน
ให้พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นงานศิลปะ
ในยุคสมัยใหม่ที่ไม่ลอกราชการใด
ผมจึงเลือกเรียนวิชาศิลปะไทย
เพื่อที่จะสร้างงานศิลปะไทยให้พัฒนามาสู่ความเป็นศิลปะ

อาจารย์เฉลิมชัยใช้เวลากว่า สี่ ปีเต็ม

เดินทางไปที่วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ

ที่จะสร้างศิลปะยุครัชกาลที่เก้าให้ได้
กระทั่งในที่สุดมีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
ด้วยการวาดภาพประกอบหนังสือพระมหาชนก
บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
การถวายงานพระมหาชนกนั้น
จึงทำให้ผมล่วงรู้หลายๆอย่างจากพระองค์ท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็น พระองค์ท่าน
ตรวจงานของพวกเราเป็น ปึ้งใหญ่ขนาดใหญ่
แล้วก็สเก็ตของเราเป็นหลาย จะเป็นร้อยรูปที่ท่านพระองค์ท่าน
เอากลับไปที่ ที่วังแล้วก็ ท่านขับรถมาเอง
ท่านขับรถแล้วหอบรูปของพวกหอบรูปที่ท่านตรวจ
แล้วท่านมาถึง ก็หอบลงรถคนเดียวขับมาคนเดียว
แล้วก็เอามาวาง แล้วก็บอกว่า เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย
ท่านรับสั่งกับพวกเราพวกเราตกใจมาก
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่า โอ้เป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินเลย
คือพระมหากษัตริย์ที่ ที่ทุ่มเทกับทุกอย่าง
อย่างละเอียดอย่าง ละเอียดทุกอย่างแล้วทุ่มเทมากๆเลย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อาจารย์เฉลิมชัยได้ตั้งความปรารถนา
อุทิศชีวิตทุ่มเทสร้างงานพุทธศิลป์

ศิลปะประจำรัชกาลที่เก้าให้คงอยู่สืบไป